เปิดเผยความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างในมานานนะคะ
บอกว่าผมสนใจงานด้านการเมือง

ก็เพราะว่าผมอยากสารต่องานที่ค้างไว้
ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งผมก็รักประเทศชาติ
ฟังเสียงดิฉันไม่ชัดฟังเสียงนายกค่ะ
สำหรับหลายคนก็ก็อยากจะให้ผมตอบเรื่องงานการเมืองผมก็
ผมก็ตอบได้ขนาดนี้ว่าผมสนใจงานการเมือง
นะแต่การที่ผมจะตัดสินใจอย่างไร
จะสนับสนุนใครก็ตามเป็นเรื่องของอีกระยะหนึ่ง

เพราะอะไรเพราะว่าผมสนใจในสิ่งที่ผมทำลงไป
ว่ามันไปถึงไหนอะไรอย่างไรแล้วว่าน่าจะรับการสืบสารต่อหรือไม่
ผมก็จะติดตามรับฟังจากบรรดา
ผมก็ใช้ใช้คำได้แรกนี้ได้ว่า

เพราะว่าผมผมรักประเทศชาติของผม

แม้กระทั่งสื่อทุกคนก็ต้องรักประเทศชาติของไทยของเรา
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็สุดแล้วแต่ว่าประชาชนจะว่าไงในอนาคตนะครับ

ผมรักประเทศชาติผมสนใจงานด้านการเมือง
น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบที่นายกรัฐมนตรีเข้ามาเป็นนายก
ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะค่ะว่าท่านสนใจงานด้านการเมือง
เอาล่ะคุณผู้ชมติดตามนะคะจับตาตั้งแต่วินาทีนี้ไป
การเมืองไทยจะเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากขึ้น
โดยเฉพาะ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
จะมีการประชุมใหญ่ของพักพลังประชารัฐ
ว่ากันว่าพักนี้แหละอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างหนักอย่างจังเลย
กับคนในรัฐบาลของลุงตู่นะคะ
หลังจากที่นายกลุงตู่ส่งสัญญาณมาแบบนี้นะคะ
คนในรัฐบาลก็ต่างทยอยเปิดเผยความในใจ
เป็นความลับที่อยู่ข้างในเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างเช่นท่านนี้ค่ะนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งก็ถูกวางชื่อให้เป็นโคศกภักดิ์พลังประชารัฐ
บอกว่าทุกท่านอดใจรอนะ
รอดู ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ที่จะมีการประชุมใหญ่ของพักพลังประชารัฐ
หากได้รับการเสนอชื่อก็พร้อมรับตำแหน่ง
เพราะอยากสารต่อสารต่อเหมือนกันค่ะ
สารต่องานรัฐบาลชุดนี้ที่ข้างรักประเทศชาติเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงคุณกรอบศักดิ์กันหน่อยค่ะ

แล้วเขาก็ต้องมีการ คัดเลือก

แต่ท่านถูกเสนอชื่อนี่คือไม่ปฏิเสธรับตำแหน่ง

วันนี้สื่อไปด้อมมอง
ที่หน้าห้องของคุณสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนะคะ
ที่ตึกบัญชาการธรรมเนียบรัฐบาล
ปรากฏว่าไปจ๊ะเอกับสองท่านค่ะ
ท่านแรกคือคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ท่านที่สองคุณอุตมะสาวนายน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ก็เดินทางดอดไปพบกับคุณสมคิดเหมือนกันนะคะ
ซึ่งคาดกันว่าว่ากันว่า
น่าจะหารือถึงแนวทางการทำงานร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
ว่ากันว่างั้นนะเอาล่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล
คุณผู้ชมรอดู๒๙กันยายนนี้นะคะ
คุณอุตมะให้สัมภาษณ์สื่อสั้น
บอกว่าก็เคยพูดไว้แล้วว่า
สนใจที่จะทำงานให้กับประเทศชาติต่อ
ส่วนจะเป็นรูปแบบไหนยังไง
เดี๋ยวรอดูอีกทีปฏิเสธด้วยนะคะ

เกี่ยวกับการเปิดตัวร่วมกับพักพลังประชารัฐ
ในวันประชุมใหญ่คือ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ส่วนคุณสนทิรัฐระบุบอกว่า
ก็พร้อมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันพร้อมเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกให้ทราบขอให้รอดู
ว่าจะไปร่วมประชุมกับพักพลังประชารัฐ

วันนี้ก็น่าจะชัดเจนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตัดสินใจอะค่ะ
คุณผู้ชมมาดูฝากฝั่งพักเพื่อไทยกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ลุงตู่ส่งสัญญาณชัดเจนมาแบบนี้นะคะ
ถามว่าพักเพื่อไทยเขาว่ายังไง

สื่ออย่างไทยรัฐโทรไปสัมภาษณ์คุณพายับปั้นเกต

คุณพายับบอกว่าเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย

เพื่อเปิดทางให้นักการเมืองได้แข่งขันกันอย่างเต็มที่และเสรี
เพราะเมื่อพลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับแล้วนี่

ก็ควรที่จะเดินออกมาสังกัดพักการเมือง
แล้วก็ลงแข่งขัน ให้สมกับเป็นชายชาติทหารที่รักประชาธิปไตย

เพื่อไทยเขาว่างั้นน่ะนะคะ
ก็พักเพื่อไทยนี่แหละเขาก็เหมือนกับพูดมาหลายครั้งแล้วล่ะ
ว่ารอความชัดเจนจากพลเอกประยุทธ์

เขาก็เลยเรียกร้องปลดล็อกสักทีเถอะ